กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนิยมเวชกามา
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสกลนคร พรรคเพื่อไทย
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ
ผมต้องขออภิปรายในเกี่ยวกับร่างไอลอหรือร่างภาคประชาชน
ผมมีความเห็นแตกต่างกับสมาชิกหลายท่านบางท่าน
เนื่องจาก ร่างของพระราชบับไอ้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ของไอลอนี่
ท่านไปดูที่ความตั้งใจ ของพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นตัวแทน เสนอชื่อเข้ามา

ความถูกต้องแล้วเหลืออยู่
มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาท่านประธาน
ผมต้องกลับเรียนท่านประธานว่า
ผมฟังการชี้แจงแต่แรกแรกแล้วของท่านผู้ชี้แจงทั้งสามท่าน
ซึ่งเป็นตัวแทนผู้ริเริ่ม ใน ยี่สิบสาม คน
ผมฟังแล้ว พอสมควรนะท่านประธาน
ความฝันของท่านที่เสนอเข้ามาห้าข้อนี่
เราทำไมรัฐสภาต้องทำลายความเห็นเขา

อย่าขโมยความหวังของประชาชนไปเลย
มันติดตึงในหัวใจผมท่านประธาน
บางท่านสมาชิกบางท่านอาจจะบอกว่า

ในความรู้สึกของผมเนี่ย มันเป็นการวิตกจริตมากเกินไป
พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้แล้ว เมื่อสองพันกว่าปียังใช้ได้ครับ
อันไหนที่ยังไม่เกิดขึ้นอย่าไปคิด ไม่ผิดหรอกครับ
พระพุทธเจ้าสอนไว้นะ อย่าเพิ่งวิตกจริต ในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น
ท่านกลัวอะไรมากมายเลยท่านบอกไม่เป็นไรเป็นสิทธิของท่าน
แต่ผมดูจาก เก้าหมื่นแปดพันสี่สิบเอ็ด คนที่มันลงชื่อนี่ แล้วท่านไม่ต้องห่วง
บางท่านจะไปร้องเรียนบอกว่าถูกไหมผ่านระบบอะไรไหม
สภาแห่งนี้มีการตรวจสอบแล้วครับว่า เก้าหมื่นแปดพัน คนนี่ถูกต้อง
มีบัตรประชาชนถูกต้องมันก็หายไปในส่วนที่แสนกว่าน่ะ
ผมกราบเรียนประธานว่า วันนี้ เจตนาดี
ส่วนท่านบอกจะมีอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นความคิดของท่าน
แต่ในความคิดของผมเนี่ย ผมไปดูในข้อเสนอ
ในหลักการ พรรคเพื่อไทยพรรคฝ่ายค้านทั้งหกพรรคนี่
ก็มีมติ ชัดเจนแล้วว่ารับหลักการทั้งเจ็ดฉบับ รวมทั้งไอรอด้วย
วันนั้นที่เข้าวิสามัญแรกไอ้รอเข้าไปทันผมยังเป็นห่วงอยากให้ทันนะ
ผมกลับเรียนท่านประธานชวนไปว่า ไปตรวจสอบให้เร็วๆหน่อยได้
จะได้มาเข้าด้วยกัน วันนี้ ผมยินดีอย่างยิ่งเลย
รับให้พิจารณาก่อนได้ไหมไปรวมกัน มันทำได้ครับ
เพราะผมดูทั้งเจ็ดฉบับนี่มีหลักการคล้ายกัน
ข้อบังคับที่ข้อบังคับที่แปดสิบเจ็ดอะ ก็ยืนยันว่าหลักการคล้ายๆกัน
เมื่อรวมกันแล้วจะยึดเอาฉบับใดฉบับหนึ่งเป็นหลัก
แล้วสามารถเกลี่ยไปหากันได้ตัดไปได้
ไม่ใช่หลักการไม่คล้ายกันนะรายละเอียดอาจจะต่างกัน
แต่หลักการคล้ายกันมาตรารัฐธรรมนูญมาตราสองห้าหกเหมือนกัน
ท่านประธานครับ ผมจึงเห็นว่า
เพื่อจะไม่รับท่านครับ
ประชาชนเป็นแสนนะ ที่เสนอเข้ามาเนี่ยอาจ
จะหลุดไปเพราะความบัตรประชนหมดอายุบ้างอะไรบ้าง
แต่ก็เหลือหกหมื่นแปดอะท่านประธาน
เราคิดอะไร ที่มันเกิดเหตุการณ์เดี๋ยวนี้
ก็เพราะพวกเราคิดจะไม่รับนี่แหละครับ
ถ้าเรามีเจตนาดีไม่วิตกจริตมากเกินไปล่ะ

ผมเองต้องขอกลับเรียนว่า
ในลักษณะของเหตุผลทั้งสิบข้อนี่
ผมยังไม่เห็นข้อไหนเลยนะว่า
ไปแก้ไขหมวดหนึ่งหมวดสองอะไรไม่มี
ผมนั่งอ่านแต่หัวค่ำแหละแล้วฟังดูชี้แจงด้วย
ยกอันเนี่ยก็ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันสืบต่ออำนาจ
ถ้าเขาบอกว่าปิดนายกจากคนนอกนะมันผิดอะไร
ท่านประธาน ผมดูดิ ดูเป็นข้อข้อ

เริ่มต้นจากปิดนายกคนนอก โดยการยกเลิก
มาตราสองเจ็ดสองอะไรที่ว่านี่เขาผิดอะไร
เป็นการเสนอความเห็นแล้วผมก็ฟังจากผู้ชี้แจงว่า
ถ้าอันไหน เขาไม่ได้มีผูกมัดนะว่า
อันไหนที่รับไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่เข้าไป
ใจกว้างนะผมฟังดูนะใจกว้างมาก
เพียงแต่ว่าสมาชิกบางท่านเห็นว่านี้เป็นของราษฎร กลุ่มราษฎรมีส่วนร่วม

มันถึงเกิดเหตุการณ์บ้านเมืองแบบนี้

ที่ดูแล้วมันจะผิดรัฐมนูลอะไรเยอะแยะที่ว่านี่

บอกลายุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี
พวกผมก็ไม่เห็นอยู่แล้วว่ายุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีนี่
มันไปกดข่มเหงรัฐบาลคนต่อไปเลย

เราจึงมีเจตนาว่าจะแก้มาตราสองห้าหก
เพื่อให้มันแก้ได้โดยให้มีสอสลอ
แล้วกลุ่มนี้เขาก็มีแนวคิดว่าให้มีสอสลอ
ทำไมหลักการจะไม่คล้ายกันท่านประธาน

ในความคิดเห็นผมกับอีกหลายท่านอาจจะไม่เหมือนกัน
แต่วิธีคิดก็ไม่แตกต่างกันท่านประธานครับ
ไม่มีใครเก่งกว่ากันหรอกในสภาแห่งนี้
เรียนหนังสือมาจากสถาบันไหนก็แล้วแต่

ยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีนี้เป็นความผิดอะไร

และและส่วนไหนที่มันพูดแล้วเสียหาย
ไม่ต้องมีแผนปฏิรูปให้ยกเลิกนะ
สภาแห่งนี้หลายคนก็มีความคิดไม่แตกต่างกัน
ผมจึงชมเชยจริงว่า
กล้าแล้วผมก็อยากเห็นนะภาคประชาชนนี่
เสนอร่างกฎหมายแก้ไขมาแล้วมันผ่านไป
ชั่วชีวิตผมนะท่านประธานที่เหลืออยู่เนี่ย

ผมยังไม่เห็นภาคประชาชนนี่เสนอกฎหมาย
แล้วรับหลักการเข้ามาได้ไม่มีสักอัน

ถ้าท่านไม่รับแล้วมันตกไป
บ้านเมืองมันเดินออกไม่ได้นี่ทำไง
ถ้ารับแล้วไปพิจารณาในชั้นกรรมธิการ

กลุ่มที่เสนอเข้ามาเนี่ยเขาจะมีสิทธิ์เป็น
กรรมธิการกับท่านได้กี่ยักกี่คน
ส่วนใหญ่ก็เป็นสสกับสว กรรมธิการ

ท่านกลัวอะไร ท่านประธานครับ
ที่เสนอมานี่ คือคำสั่งคสชยกเลิกหมด
เราก็เคยเสนอไว้แล้วให้ยกเลิกคำสั่งคอชชทั้งหมด
ทำไมมันจะไปผิดหลักการอะไร
พูดจนเสียหายผมนั่งฟังตกใจเหมือนกันว่า
พวกนี้จะเป็นโจรล่ะประชาชนแสนกว่าคนเนี่ย

ทุกคนมีเจตนาดีต่อบ้านต่อเมือง
ผมดูในหลักการเหตุผลที่เสนอมานี่
ผมยังไม่เห็นมาตราไหนที่ทำร้ายบ้านเมือง
โดยเฉพาะนายกต้องเป็นสส โดยเฉพาะสวต้องมาจากการเลือกตั้ง
ในสมัยหนึ่งพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล
เราก็เสนอกฎหมายให้สวมาจากการเลือกตั้งทั้งหมด
เพราะตอนนั้นสวจากเลือกตั้งบ้างมาจากแต่งตั้งบ้าง

ก็เคยเสนอแก้ไข ให้สวมาจากการเลือกตั้ง
แล้วไม่ต้องมีกำหนดเวลาว่าจะเป็นกี่สมัยก็แล้วแต่
เคยทำมาแล้วสมัยหนึ่ง แต่ก็ถูกปฏิวัติก่อน
ถ้างั้นมันอาจจะสำเร็จก็ได้นะครับ
อันนี้ท่านประธาน ผมต้องขอบอกว่า
ขอกลับเรียนยืนยันว่าสามารถทำได้ในความรู้สึกผมนี่
อย่าพูดจนเสียหายเป็นโจรเลยผมฟังเมื่อกี้นี่
พวกนั่งสามคนสามตัวแทนเป็นโจรเลย